อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นกับพ่อของดาราอีกท่านหนึ่ง

ใช่ค่ะ เป็นนุ่มท็อปเทวินนะคะ เป็นดาราทั้งซีรีส์ แล้วก็ละครชื่อดังนะคะครับ
คุณพ่อเขาขับรถขณะที่ขับรถจากการทำงานนะคะที่โชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่ง
ระหว่างทางนะคะเกิดอาการช็อกหายใจไม่ออก

แต่ก็ไม่สามารถช่วยชีวิตได้เสียชีวิตในรถค่ะ
ถือว่าเป็นภาพที่น่าเห็นใจนะครับ
ขณะที่คุณท็อปเทวินหรือว่านายเทวินสุรเชิดเกียรติ
ดารานักแสดงหนุ่มสังกัดค่ายแกรมมี่

ถึงกับช็อกก้มกราบเท้าศพของนายยงยุทธ์สุรเชิดเกียรติ
อายุหกสิบเอ็ดปีบีดาที่เสียชีวิตนะครับ
แล้วก็ศพถูกอยู่ข้างรถยนต์นั่งส่วนบุคคล
เหตุการณ์เกิดบนถนนทางด่วนกาญจนาพิเศษ
จากด่านบางแก้วมุ่งหน้าพระรามสอง

ตำบลบางแก้วอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการครับ

บอกว่าบีดาทำงานเป็นผู้จัดการโชว์รูมรถยนต์แห่งหนึ่งในกรุงเทพ
ช่วงเย็นบีดาก็ได้โทรศัพท์มาหา
บอกว่าอยากกลับบ้านเนื่องจากรู้สึกไม่ค่อยดี
สอบถามว่าขณะนี้บีดาเดินทางถึงไหนแล้ว

ซึ่งคุณพ่อก็บอกเพียงแค่ว่าขึ้นทางด่วนกาญจนาแล้ว
จากนั้นไม่นานก็โทรกลับแล้วก็ไม่รับสาย

คุณท็อปบอกว่ารู้สึกเป็นห่วงมากนะครับ
จึงรีบโทรศัพท์แจ้งกู้ภัยทางด่วนให้ช่วยออกตามหา
เนื่องจากเกรงว่าจะเกิดอันตราย
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่โทรศัพท์กลับมาบอกว่าพบรถของบีดาแล้ว
ค่ะแล้วในรถนะคะเจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เปิดเข้าไป
พบว่าคุณพ่อของคุณท็อปหมดสติไปแล้ว
โดยเจ้าหน้าที่ก็พยายามปั๊มหัวใจช่วยชีวิตแต่ว่าไม่เป็นผลนะคะ
ซึ่งตัวเองหลังจากที่ทราบข่าวก็คือคุณท็อปบอกว่าถึงกับช็อก
รีบขับรถเดินทางไปที่จุดเกิดเหตุที่กู้ภัยที่แจ้งเข้ามาทันทีเลยค่ะ
โดยไม่ไม่คาดคิดว่าจะเป็นการสูญเสียคุณพ่อไปแบบกระทันหันอย่างนี้ค่ะ พอดีแกบอกแกไม่ไหวแล้ว เขาโทรหา ครั้ง สุดท้าย ตอนกี่โมงครับ เคยมี โรคหัวใจ ไหม เขาเป็นโรคหัวใจครับ เขาบอกว่าเขาโทรหาผมเขาบอกว่า เขากลัวเขาอยากกลับบ้านผมก็แบบ เขาก็พาป๊าเป็นอะไรผมก็ตกใจอยู่ดีผมดูมาแบบเนี้ย อ๋อเป็นโรคหัวใจอยู่แล้วด้วยโทรหาเราตอน
อย่างที่คุณท็อปบอกไปนะคะคุณพ่อมีโรคประจำตัว
ก็คือโรคหัวใจค่ะแล้วก็บอกว่ามีโรคอื่นด้วยนะคะ

คาดว่าเกิดจากอาการโรคประจำตัวกำเริบ

อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่ลงบันทึกประจำวันไว้นะคะ
และส่งร่างผู้เสียชีวิตไปชนสูตรเบื้องต้น
ที่โรงพยาบาลบางพลีเพื่อหาสาเหตุที่แน่ชัดต่อไปค่ะ
ขอแสดงความเสียใจด้วย แสดงความเสียใจด้วยจริงๆนะครับ